หาร้านขนมปัง
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
รวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล

ให้ส่งร้านมาให้เลือกได้เลย

มีร้านขนมมาฝากร้านใต้โพสต์มากมาย
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์แนะนำจากแฟนด้วย
เสนอเป็นทางเลือกเพิ่มเติมบอกว่า
อาหารการกินทางแพทย์น่าจะเพียงพอแล้ว
อยากให้นำสบู่แชมพูหรือของใช้ส่วนตัวไปบริจาคบ้างจะดีกว่า
รวมไปถึงถ้าอยากแจกอาหารหรือขนมอยากให้นำไปแจกคนจน
เขาว่าแบบนี้คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ลองไปแจกดูบ้าง
เพราะคนกลุ่มนั้นลำบากมากกว่า
และความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงดี
ทางด้านหนุ่มเต๋อกับสาวใหม่เองก็โพสต์ทวิตตอบกลับ
น้อมรับคำแนะนำด้วยความยินดีนะคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรามารอดูแล้วกันว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไง
จะเป็นการช่วยเหลือขนมหรือของใช้อุปโภคบริโภค
แต่เชื่อว่าทั้งคู่ตั้งใจดีอยากจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
รวมถึงผู้ป่วยโควิดสิบเก้าและทีมแพทย์การได้ทานอะไรอร่อย
อย่างขนมเนี่ยก็อาจจะทำให้จิตใจมันสดใสขึ้นมาบ้าง
เพราะขนมเนี่ยอย่างที่ทราบวันนี้มันเป็นของหวาน
ของหวานเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีมีพละกำลังมีแรงกายแรงใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น
แต่ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน
สำหรับเต๋อชันทวิทย์และใหม่ดาวิกานะคะ
ฉันชอบมากเลยนะดาวิกาผู้มากับของกิน
เอาจริงก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเกิดราวโควงโควิดเนี่ย
ก่อนหน้านี้ใหม่ดาวิกาก็มีการขอเหมือนกันนะ
มีร้านไหนใครมีกล้วยบ้างนะคะ

เขากินแล้วเขาไม่อ้วนเลยอะ เขาออกกำลัง
เขาเป็นสายกินไม่เหมือนเราเราก็สายกิน